ที่อีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปที่โลกออนไลน์ก็แห่วิพักษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะคะ
เรื่องราวใกล้ตัวกันมีปากเสียงกันระหว่างผู้โดยสารกับรถแท็กซี่

เออ ประโยค นี้เลยต้องขับตามใจผู้โดยสารสิ ประโยคนี้
แบบนี้มีการปิดประตูปึ้งด้วยความอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเล็กน้อย
แท็กซี่ทำอย่างไรไปดูคลิปเลยค่ะ
อารมณ์เดือด อากาศร้อน อุณหภูมิ สี่สิบ องศานะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก นะคะ
เขียนว่าเรียกรถแท็กซี่จากโรงเรียนมักกษันพิทยาจะไปอ่อนนุช สี่สิบหก
บอกแท็กซี่ว่าจะไปซอยสี่สิบหกแถวซีคอนนะพี่
แต่แท็กซี่ไม่ยอมไปส่งที่อ่อนนุษย์สี่สิบหกค่ะ
บอกว่ารถติดจะไปส่งที่ห้างซีคอนสแควร์แทน
ผู้โดยสารก็เลยบอกว่าเออพี่งั้นขอลงระหว่างทางแล้วกัน
จังหวะที่ลงรถนะคะโชเฟอร์ก็ขับรถออกไปทันที
ทำให้ประตูเกิดกระแทกเสียงดังขึ้นปั้งตามในคลิป
คนขับไม่พอใจค่ะเลยลงจากรถมาเปิดฝากระโปรงท้ายรถ
ทำท่าจะหยิบแท่งเหล็กพร้อมพูดข่มขู่ว่าเดี๋ยวฟาดเลย
แต่ว่าโชคดีที่มีคนยืนอยู่แถวนั้นนะคะโชเฟอร์ก็เลยวางแท่งเหล็ก
แล้วก็เปลี่ยนเป็นเดี๋ยวต่อยเลยก่อนจะขับรถออกไป
แบบที่เราได้ยินในคลิปเอ้ยเป็นผู้ชายอะไรมาต่อยผู้หญิง อื
ทีมข่าวของเราค่ะติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊ครายนี้
เจ้าของเรื่องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
ยืนยันว่าบอกแท็กซี่ชัดเจนว่าจะไปอ่อนนุช สี่สิบ
ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนประเวศค่ะ
รวมถึงได้ร้องเรียนไปทางศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร
และรับเรื่องร้องเรียนคาดว่าจะทราบผลการดำเนินการ
ภายใน เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ
ส่วนด้านพันธุ์ตำรวจเอกอุทิศจันทศรีนะคะ
ผู้กำกับการวงเล็บสอบสวนสนประเวศ
ก็เปิดเผยว่ากำลังติดตามคนขับแท็กซี่
มาสอบสวนข้อหาข้อเท็จจริงนะคะ
เพื่อพิจารณาว่ามีการข่มขู่ชัดเจนหรือเปล่า
นอกจากนี้ทางกรมการขนส่งทางบก
ก็เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าได้รับเรื่องร้องเรียนเรียบร้อย
แล้วก็กำลังเร่งตามตัวคนขับแท็กซี่
มาสอบถามข้อเท็จจริงถ้าคืบหน้ายังไง
จะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ